คุณผู้ชมครับวันนี้มีคลิปหนึ่งถูกแชร์แล้วก็มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมาก
ในโลกโซเชียลเป็นคลิปของดารานักบูท่านหนึ่ง

ก็ขับรถไปกับแฟนไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งแถวประจวบ

เห็นก็มัวแต่คุยกันกับเพื่อนอยู่ก็มีการบีบแตรเรียก
หลังจากนั้นก็มีการกระทบกระทั่งกันแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือดาราคนนี้ลงไปด่า
เสร็จปุ๊บเงื้อมือเหมือนจะตบแล้วก็ตบจริง
เด็กปั๊มนี่คือหัวทิ้มลงไปเลย
ค่ะนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคลิปในกล้องวงจรปิดในปั๊มเนี่ยมันจับภาพเอาไว้ได้
คุณผู้ชมดูนะฮะเสื้อดำเนี่ยก็คือดาราคือคุณไม้นี่ฮะ
ตกไปแล้วครับนะฮะกางเกงขาสั้นชุดขาวนี่คือภรรยาเขานะฮะ
ก็เดินไปต่อว่าแคชเชียร์นะครับเล่าให้ฟังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานครับคุณผู้ชม
เด็กปั๊มคนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันสาขาเขาเต่าที่หัวหินครับไปแจ้งความกับตำรวจสภหัวหินนะฮะ
ว่าถูกดารานักแสดงบู้ตอนแรกก็ไม่ทราบชื่อมาทราบภายหลังคือใคร
คือนายพลพัฒน์เวทหรือว่าคุณไม้เนี่ยนะฮะทำร้ายร่างกายด้วยการตบ
ที่หน้าอย่างแรงแล้วก็เอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจเป็นหลักฐาน
พนักงานปั๊มซึ่งเป็นพนักงานผู้หญิงเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็คุยกับเพื่อนอยู่ในปั๊ม
ไม่ทันเห็นว่าลูกค้าคนนี้ขับรถมาเติมน้ำมันแล้วก็มีการบีดแร่เสียงดังขึ้นหนึ่งครั้งเป็นการเรียก
เขาก็อะไปหันไปให้บริการแต่จังหวะนั้นหันไปภรรยาของคุณไม้เนี่ย
พูดตำหนิบอกว่ามัวแต่ห่วงคุยนั่นแหละ นะฮะ เออไม่ดูแลลูกค้าเลย
จากนั้นเอาก็ทำตามขั้นตอนก็เอาป้ายเนี่ยไปวางที่ฝากระโปรงของรถนะฮะ
ด้วยความที่ป้ายด้านล่างมันมีแม่เหล็กเอาไว้ดูดฝากระโปรงพอไปวางปุ๊บมันก็ดูดกันตึ๊บ
แล้วมันเสียงดังอะฮะ คือเธอบอกว่าคือมันมีแม่เหล็ก
นึกว่าเธอประชด อะก็เติมน้ำมันต่อไปเสร็จปุ๊บเติมเสร็จจะ
ปิดฝาถังเหมือนไปปิดแรงไปหน่อยอะครับ ปิดเสียงดังดังปั้งอีก
เออทำให้คุณไม้กับภรรยาก็เข้าใจว่าเด็กปั๊มประชดอีกครับ
ทีนี้ลงไปคุยกันเลยครับต่อว่าต่อขานว่าทำไมต้องทำเสียงดังด้วย

แล้วก็ไปนั่งตามที่เห็นในภาพไปนั่งตรงเก้าอี้ข้างหัวจ่ายน้ำมันนะฮะ
แล้วคุณไม้ก็เดินเข้าไปตามแล้วก็ต่อว่าแล้วก็ตบหนึ่งครั้งหัวทิ่มเลย
แล้วก็เดินกลับขึ้นรถภรรยาก็จ่ายเงินแล้วก็ออกไปทั้งคู่
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
พบว่ามีเลือดออกในหูด้วยมีอาการหูอื้อด้วย
แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าแก้วหูฉีกหรือเปล่าต้องรอดูอาการสักสี่ห้าวัน
แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจก็มีการออกหมายเรียกดาราบูธท่านนี้รับทราบข้อกล่าวหา
เราไปฟังจากพนักงานปั๊มกันก่อนครับ เขาบีบแต่เรียกเสร็จหนูก็เลยเดินไปแล้วแฟนเขาอะเป็นผู้หญิงอะค่ะเขาพูดว่า

จริงแล้วคุณไม้เองก็เดินทางไปที่ปั๊มแห่งนี้แล้วนะ
ไปติดต่อขอเจรจานี้แล้วก็ไปเจอ

คุณไม้เองก็บอกว่าเบื้องต้นได้มีการขอโทษน้องผู้หญิงไปแล้ว
ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ต่อไปก็จะแวะไปหาเรื่อย

เขาเนี่ยทำเกินกว่าเหตุจริงๆแม้ว่าน้องผู้หญิงจะมีเหตุการณ์ที่มันตอบโต้กระทบกระทั่งกันด้วยวาจาอะไรก็ตาม
ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาไม่น่าใช้กำลังในการตัดสินในเมื่อวานนะฮะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าโมโหแล้วตัวเองก็รีบด้วยในการไปทำธุระก็เลยอารมณ์ขึ้นมา
แต่ว่าหลังจากกลับไปบ้านแล้วนอนทั้งคืนนอนไม่หลับคิดว่าไม่น่าทำแบบนั้นไม่น่าไปตบน้องเขาเลย
ยังรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของตัวเองพร้อมยอมรับผิด
แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการทำบุญนั่งสมาธิแต่ก็ยอมรับว่าตัวเองก็มีอาการขาดสติไปบ้าง

มันเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิด ผิดพลาดกันเรื่องสื่อสารนิดหน่อย
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปถอนแจ้งความดูแลเยียวยาน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของขั้นต้นนะครับ ฝากสื่อด้วยนะครับว่าผม
ขอโทษทุกคนครับผมเป็นคนของสังคม น่าที่จะเป็นตัวอย่างและเป็นแบบอย่างที่ที่ดี
ที่ถูกที่ควร ไม่น่าจะทำแบบนี้ซึ่ง
มัน ไม่น่ารักเลย ขอโทษกับ คนในวงการไม่ผิด